ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแถวบางเขน
นะฮะเราตามความคืบหน้าคดีให้นะครับอุ้มกันขึ้นรถเห็นเห็นนะ
ลักพาตัวเหรอคะ ยังกันในหนังอ่าไปดูนะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ

เอานาฬิกาปากวางยาวไหม

คือรถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาตั้งหลายคันกลางวันแสก
รอปภก็มีนะฮะ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่ง ค่ะ โอ้โหมุมนี้เห็นชัดเลยอะ
หล่อคนนี้เนี่ยเดินมาคนเดียวแล้วสามคนนี้ก็มามาลุมมาตุ้ม
คือลากเลยค่ะคือเธอก็ตะโกนนะช่วยด้วยช่วยด้วย

ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณต้องไปโรงพักกับผม แล้วเธอบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง

แต่นี่รอปภอยู่ใกล้มากเลยนะ
ก็มีคนหนึ่งบอกให้จับยามไว้ใช่ไหม

ยาฝากยามไว้ เนี่ยฮะ แล้วก็ขับคนหนึ่งสองคนก็ ประกบตรงนี้เออ ยังไง
แต่คนนี้เดินออกไป อ่า เดินออกไปแล้วก็เหมือนกับไปขึ้น

มีคำถามกันแน่นอนใช่ไหมว่าทำไมไม่ช่วย
ใช่คือเอานี่คือหน้าคอนโดถูกไหมคะ

ฉันจะรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเลยว่าเราจ่ายเงินค่าส่วนกลางให้รอปภทำไม
กลางวันแสกแล้ว เหตุการณ์อุกอาจขนาดนี้ทำไมไม่ช่วยเออ

เดี๋ยวรอฟังเดี๋ยวรอฟังนะฮะ
เหตุการณ์ก็เนี่ยครับทุกผู้ชมครับถ้าตามหลักฐานก็คือ
โอ้โหเนี่ยกล้องวงจรปิดภาพชัดดีทีเดียว
คือไม่รู้จะปฏิเสธอะไรตรงไหนเลย
นี่ฮะโอ้โหฮอนด้าแจ๊สสีขาวคันนี้นะครับ
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่สฤษีแปดเจ็ดสามสามกรุงเทพมหานคร
หลังจากได้ตัวสาวหล่อคนนี้แล้วเนี่ย
น้องก็เป็นผู้หญิงนะเป็นธอมนะฮะสาวหล่อคนนี้เนี่ย
ก็ขับออกไปเลย ขับออกไปเลยนะฮะ คอนโดมิเนียมแถวบางเขนนะครับ
มีผู้เอาภาพเนี่ยมาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับ
บอกว่าเป็นเหตุคนถูกลักพาตัวเกิดขึ้น สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีสามกุมภาพันธ์
ผู้ชายสามคนนะแต่งตัวมิดชิดใส่หมวกใส่หมวกปิดบังใบหน้า
คนหนึ่งขับอีกสองคนก็เนี่ยฮะมาอุ้มเข้าไปมาดูลาดเหลาไว้ก่อนด้วย
จอดอยู่ที่ริมถนนด้านหน้าคอนโดนะครับ น้องเดินมานี่ก็ผู้เสียหายเดินมาก็ปึ้งไปเลย
ล็อกเลยเข้าพุ่งชาร์จเลย ล็อกเลยนะฮะ
เราก็ไปสอบถามผู้ที่อยู่ในคอนโดนะครับ บอกว่าตอนนี้เนี่ย
รู้เหตุการณ์กันหมดแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นข่าวใหญ่ข่าวดังของคอนโดเขาเลยล่ะ
หูขนาดนี้แล้วนะคะ ก็รู้แต่ว่าตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามความคืบหน้าอยู่
เจ้าของรถแล้วก็คนที่ถูกจับไปนะครับ อ่า ระหว่างก่อเหตุเนี่ย
คนอุ้มเนี่ยฟังจากภาพในกล้องวงจรปิดนะฮะเหมือนกับพูดว่าไปช่อกงเขา
คนถูกอุ้มก็บอกว่าเดี๋ยวจะคืนของให้อะไรนี่แหละ
คือดูเหมือนรู้เรื่องกันว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
ก็แสดงว่าอาจจะต้องรู้จักกันอยู่แล้วหรือมีปัญหาอะไร กันนี่แหละ มีประเด็นมีประเด็น
คงไม่ใช่แบบอยู่ดีมาลักพาตัวอุ้มไปปล้นไปฆ่าอะไรยังไง

ท่านผู้ชมครับ ความคืบหน้าวันนี้คุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

นี่นี่ฮะไปคุยกับรอปภก่อนกันแล้วกัน

เชื่อว่าท่านคงอยากฟังว่าเอ๊ะทำไมทำไมไม่ช่วย

อ่า รปภเนี่ยมีอยู่สองนายนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ

บอกกับคุณนฤทธิผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา
ตอนนั้นทั้งสองคนปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่หน้าคอนโด
มีรถยนต์ฮอนด้าแจ๊สสีขาวคันในกล้องวงจรปิดนี่แหละ

ขับมาเหมือนกับจอดค้างเอาไว้เพื่อรอออกจากคอนโด
ระหว่างนั้นคนที่ถูกลักพาตัวสาวหล่อเนี่ย

ก็ตามภาพเลยสามคนก็ลงมาจากรถยนต์ฉุดกระชากลากถู
มีตบมีทำร้ายเพื่อจะเอาขึ้นรถให้ได้
ทีนี้คำถามที่ว่าทำไมไม่ช่วย
เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลความปลอดภัยของคอนโดเนี่ย

ทำไมไม่ช่วย เพราะว่าสาวหล่อคนนี้น่าจะเป็นลูกบ้านด้วย
หรือต่อให้เป็นคนแถวนั้นก็ตามไม่ได้อยู่ที่คอนโด
ก็ทำไม เข้าไปช่วยหน่อยไม่ได้เหรอ ควรจะช่วย
รปภสองนายนี้นะฮะบอกกับคุณนฤทธิผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าถ้าคนร้ายมาตัวเปล่าผมช่วยแน่

ทีนี้ก็มีการทำร้ายร่างกาย
ก็มีงานชกต่อยกัน
ชกทางผู้หญิงนะครับชื่อหญิงธอม
คือตอนนั้นเราอยู่กันสองคนเนี่ยตกใจไหม?

มันแบบเราไม่เคยเจอเคสอย่างนี้ด้วย

ถามว่าเป็นห่วงไหมเป็นห่วงผมก็เป็นห่วงแหละครับ
ว่าถ้าเกิดผมเข้าไปผมก็กลัวมีสิทธิ์ที่จะโดนลูกหลง
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขามีอาวุธอะไรมาหรือเปล่า
คือตอนนั้นน่ะคือถ้ามือเปล่าผมเข้าไปช่วยอยู่แล้ว

ก็คือคนขับรถเก่งนะครับ
เหมือนเอาอะไรยัดที่ข้างเอวแล้วก็เอาเสื้อคมปิดลง
ก็คือผมคาดว่าน่าจะมีอาวุธปืน
ผมก็เลยแบบยังไม่เข้าดีกว่า
แต่ก็คือวอวอแจ้งตลอด
ก็เลย ประสานงานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรงเลยหนึ่งเก้าหนึ่งเลยเขตสนบางเขน
อันนี้ก็คือในมุมหนึ่งทางรอปภก็อาจจะมองว่า
ไม่รู้ว่าคนร้ายถึงขั้นมีปืนหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ลักษณะที่เขาสังเกตเหมือนยัดอะไรไว้ที่เอว
แล้วก็ดึงเสื้อมาปิดด้วยก็เพื่อความปลอดภัยเอาเจ้าหน้าที่ไปเลยแล้วกัน
แต่ก็โทรแจ้งตำรวจแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เราสอบถามไปยังนิติบุคคลของคอนโดแห่งนี้นะครับ

น่าจะเป็นผู้พักอาศัยในคอนโดน่าจะนะฮะ
เพราะถึงจนถึงขณะนี้เนี่ย
คอนโดก็ยังตามหาสาวหล่อคนนี้ไม่เจอเหมือนกัน
ยังไม่ได้มีการติดต่ออะไรกลับมายังคอนโดอะไรยังไงด้วย

เขาอยู่ไม่อยู่อยู่ห้องไหนหรือเป็นเพื่อน
มาหาใครหรืออะไรยังไงกำลังไล่ตามตรวจสอบกันอยู่นะครับ
ขณะที่ภูมิกับการสอนอบังเขน
พันธุ์ตำรวจเอกอัธพลมีเสียงนะครับ
ท่านบอกว่าล่าสุดเนี่ยตำรวจเนี่ยตามจนทราบความคืบหน้าแล้ว ค่ะ

สามคนนั้นได้ปล่อยตัวผู้เสียหาย
ในคลิปเนี่ยออกมาเรียบร้อยแล้ว

ทั้งสองฝั่งเนี่ยรู้แล้วว่าเป็นใครอะไรยังไง

แต่คดีอุกอาจขนาดนี้มันก็ถือว่ามีการก่อเหตุเกิดขึ้น

แต่ตำรวจเดี๋ยวจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำ นะ ค่ะ

เพราะมันเป็นเหตุสะเทือนขวัญที่คนเขาก็ตกใจ
คนยืนดูกันอยู่เยอะนะเมื่อสักครู่ผู้หญิงที่เนี่ย
เหมือนสะพายกระเป๋าสีชมพูที่เดินผ่านไป
ลักษณะเหมือนเขาน่าจะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะ
มีพี่ปรายศนีย์มาส่งของด้วยเห็นไหม
น้องนักศึกษานั้นเดินไปเนี่ยตำรวจบอกอย่างนี้ไม่ได้
ต่อให้คุณจะรู้จักกันมีเรื่องอะไรต้องเคลียร์กัน

ตอนนี้น้องสาวหล่อเนี่ยถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว
เขาติดต่อมายังตำรวจแล้วนะครับยังไม่ได้มาแจ้งความ

มีแต่นิติบุคคลของคอนโดที่เอาคลิปมาให้เป็นหลักฐานไว้ก่อนนะครับ

เบื้องต้นตั้งประเด็นเอาไว้น่าจะมาจากสามเรื่อง

หนึ่งก็คือเรื่องหนี้สิน
สองอาจจะเป็นเรื่องชู้สาว
หรือสามอาจจะเป็นปัญหาของเรื่องของยาเสพติด

ก็ต้องขยายผลจากคีย์เวิร์ดในในคำพูดว่า
ช่อโกงเอาไปโรงพักเดี๋ยวเอาของให้

เอาเป็นว่าน้องผู้หญิงที่ถูกจับไปเนี่ยปลอดภัยแล้ว
เพียงแต่ว่าตำรวจบอกว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ไม่ได้คือต่อให้คุณจะปล่อยตัวเขาแล้ว
ต่อให้เขาจะไม่เสียชีวิตหรืออะไรก็ตามก็ไม่ได้อยู่ดี